ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับอยู่ที่เรื่องน้ำเหมือนกัน
แล้วก็สัญญาณไม่ดีนะครับพี่น้องชาวใต้เรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้มีน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวกรากครับ
แล้วก็พัดเอาเด็กอายุห้าขวบหายไปจมน้ำเสียชีวิตครับ
นี่เป็นภาพที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจสภลานสกานะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นะฮะกำลังดึงกันอยู่ครับ คือนำร่างของเด็กชายพิชยากรอินทระ
อายุห้าขวบนะครับที่อยู่ในสภาพไม่สวมเสื้อผ้าขึ้นมาจากคลอง
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนกำโลนอำเภอลานสกาครับ
หลังจากที่น้องเนี่ยเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านแล้วถูกน้ำป่าซัดหายไป
น้องลอยมาติดอยู่บริเวณต่อหม้อใต้สะพานข้างโรงเรียนวัดสมอห่างจากบ้านมาประมาณสองร้อยเมตร
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของพ่อกับแม่นะครับ
ที่พยายามจะอยากจะเข้าไปดูศพลูก
แต่กู้ภัยต้องห้ามเอาไว้ก่อนเนื่องจากใต้สะพานเนี่ย
ยังมีน้ำป่าไหลเชี่ยวกรากเกรงว่าจะได้รับอันตราย
สำหรับสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับประกาศเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่
รอบเขตเทือกเขาหลวงนะครับโดยเฉพาะอำเภอนพิตำ
ลานสกาทุกปีสองอำเภอนี้ระวังเป็นพิเศษนะครับ
เตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากน้ำในคลองต่าง

ขณะที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะครับ
สั่งปิดน้ำตกในเขตอุทยานหกแห่งแล้วคือ
น้ำตกพรมโลกน้ำตกอ้ายเขียวในอำเภอพรมคีรี
น้ำตกกระโรมอำเภอลานสกาน้ำตกท่าแพรอำเภอช้างกลาง
น้ำตกกรุงชิงนะครับอำเภอนพิตำ
แล้วก็น้ำตกเหนือฟ้าอำเภอพิปูน
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยว
ขณะที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับ
พร้อมจะรับมืออุทธกภัยในตัวเมืองตลอดเวลานะครับ
หากมีน้ำป่าไหลลงสู่คลองสายต่างในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ปักทงเหลืองแจ้งประชาชนทันที
ฉะนั้นต้องหมั่นสังเกตสัญญาณแล้วก็คำเตือนของทางราชการนะครับ